เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมานะคะ

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดเขาเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
เขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ข้างร้านขายของชำ
ปรากฏว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุสักสิบแปดสิบเก้ามาที่ร้านขายของชำมาพร้อมกับแฟน
แต่แฟนเป็นสาวประเภทสองแล้วก็มีการแซวกันไปแซวกันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
ฝ่ายหนึ่งสู้ไม่ไหวคว้ากันไกลมาแทงจนอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตนะคะ
คนก่อเหตุก็คือคนที่อายุน้อยกว่าอายุสิบแปดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
กรณีนายมาโนธสมานมิตรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หนุ่มช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ตั้งวงดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนหลังเลิกงานนะคะ
แล้วก็ไปแซวสาวประเภทสองที่มาซื้อของที่ร้านขายของชำ
ทำให้แฟนนุ่มของสาวประเภทสองคนนี้ไม่พอใจ
นายสารวุฒิแสงจันทร์อายุสิบเก้าปีไม่พอใจก็เลยใช้กันไกลแทง
แทงไปที่คอด้านซ้ายแก้มซ้ายคิ้วซ้ายหัวไหล่ซ้ายห้าแผลค่ะ
แล้วก็แทงเข้าที่หลังอีกสามแผลเนี่ยจนนายมาโนธเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เลย
ที่ตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อย
ทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปพบกับแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางฉันทิสาปุริตาอายุหกสิบเอ็ดปี
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่า
นายสารวุฒิคนก่อเหตุเนี่ยมาจากจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งก็อยู่กับแฟนแฟนก็เป็นสาวประเภทสองเหมือนกัน
แฟนเป็นสาวประเภทสองอายุสักสิบแปดอยู่กันได้สามสัปดาห์
ก่อนเกิดเหตุนายมาโนธลูกชายแม่เนี่ยตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ร้าน
ซ่อมรถจักรยานยนต์นายสารวุฒิขี่รถจักรยานยนต์
กับแฟนสาวประเภทสองที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
นายมาโนธลูกชายแม่ก็เลยแซวแซวสาวประเภทสองไปหลายครั้ง
แซวเพราะรู้จักกันแต่ทำให้แฟนนุ่มของเขาเนี่ยไม่พอใจ
ทะเลาะกันชกต่อยกันนะคะอีกฝ่ายหนึ่งสู้ไม่ไหว
ฝ่ายนายสารวุฒิอายุสิบแปดสิบเก้าเนี่ยสู้ไม่ไหวก็เลยใช้กันไกลที่พกติดตัวมา
แทงนายมาโนธลูกชายแม่จนเสียชีวิตนะคะ
คือแม่ก็ชี้แจงว่าคือมีกระแสข่าวว่าคนที่ถูกแทงเนี่ย
เพราะโกรธถูกด่าว่าเกาะกระเทยกินแม่บอกว่าไม่ใช่นะ

เพราะว่าปกติก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครอยู่แล้ว
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

ครับ เขาเขาหาเรื่องต่างหากเขามาหา
ว่าลูกแม่ไปหาว่าให้เขา แต่ที่จริง
มันก็ว่าอยู่มันว่าหยอกอีตัวกระเทย
เขาเคยหยอกกันว่าน้องชะโลชา

ไม่อยากให้พูด ครับ ก็คือว่ายังไงอโหสิให้ไหม ค่ะ มันก็ไม่เป็นคนอย่างนั้นหรอกมันมันใจดี
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจจับตัวนายสารวุฒิคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
นายสารวุฒิก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่อ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนหาเรื่องก่อน
คือนายสารวุฒิบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองกับแฟนที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยนะ
เดินไปซื้อของที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน
แล้วก็เดินผ่านหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ของผู้ตายแล้วก็มองหน้ากัน
แต่ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นตอนแรกก็แค่มองหน้าเฉย
พอเดินกลับมาเนี่ยผู้ตายไปดักรออยู่หน้าร้าน
แล้วก็ถามเขาว่ามองหน้าทำไมก็เลยทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้น
ผู้ตายกระชากคอเสื้อเขาก่อนเขาอ้างแบบนี้นะแล้วก็ไปต่อยเขาก่อนด้วย
ตัวเองก็เลยโมโหเอากันไกลที่พกติดตัวมาจ้วงแทงกลับไปหลายครั้ง
ผู้ตายก็เนี่ยนอนแน่นิ่งตายนะคะตัวเองก็เลยหนีหนีออกจากหมู่บ้านเลยนะ
จนสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับในที่สุดนะคะ
ซึ่งตำรวจก็นำตัวนายสารวุฒิไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ทั้งชาวบ้านทั้งกลุ่มวัยรุ่นแก๊งของผู้ตายอะนะ
ก็ไปร่วมสังเกตการณ์เยอะเลยนะคะก็เลยใช้เวลาแค่ไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
รีบนำตัวผู้ต้องหาออกจากหมู่บ้านไปทันทีเพราะว่ากลัวว่าจะถูกรุมทำร้าย
จากวัยรุ่นของที่เป็นเพื่อนผู้ตายเขาก็มาดูด้วยไงฮะ
ก็นำตัวไปฝากขังนะคะ